สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะกลับมาเจอกันอย่างนี้นะฮะทางไทยรัฐทีวีวันอังคารรถเมย์สวยมากไปทำอะไรมาคะ
ไปทำอะไรมา ชุดเชิดเนี่ยเข้ากันหมดเลย มีความมุ้งมิ้งใช่ไหมล่ะ มีความมุ้ง
เหมือนกันนะ เออ เหมือนเสื้อเกราะ เอา นิดนึงนิดนึงนิดนึงใส่เสื้อเกราะนิด
วันนี้ขอเริ่มที่ข่าวร้ายของวงการนะคะ ก็
เปี๊ยกพิสารหัวใจวายเสียชีวิตก็ปิดตำนาน

แล้วในวัย เจ็ดสิบสาม ปีด้วยโรคหัวใจล้มเหลวนะคะ

ชื่อของอาเปี๊ยกนะคะไม่มีใครไม่รู้จักค่ะ
เพราะได้สร้างสรรค์ผลงานไว้มากมาย

ในช่วงกลางดึกของเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี้ย

อาเปียกพิสารนะคะเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พศสองพัน
จบการศึกษาระดับมัธยมที่โรงเรียนวัดบวรนิเวศ
โดยขณะที่ศึกษาที่วัดบวรเนี่ยก็รู้จักกับแดงใบเล่
ท่านมีฉายาว่าเปี๊ยกเจริญพาส
เคยยกพวกตีกันแถว สิบสาม ห้าง
คือมีชีวิตที่ครบทุกอย่างเลยทีเดียวในช่วงวัยหนุ่มนะคะ

ทั้งงานวิทยุโทรทัศน์อาทิเช่นวิทยุของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
และยังเคยเป็นโคศกของสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่องสามด้วย

คือเรียกว่า สี่สิบ กว่าเรื่องเลยนะฮะ
เช่นมหาราชดำนี่คือเด่น
คือมนรักอสูรรักประกาศิษย์
ละอองดาวนางแมวป่าค่าของคนพายุอารมณ์ไฟรักอสูร
แล้วก็เลือดทมิฬอุ้งมือมารและที่ฮือฮามากคือเรื่องเพลงสุดท้าย
ซึ่งตอนนี้เป็นตำนานเลยของภาพยนตร์สำหรับสาวประเภทสองนะคะ

แล้วก็กำกับละครวิทยุในมากกว่า เจ็ดสิบ เรื่องค่ะ
ละครโทรทัศน์เนี่ยเป็นร้อยเรื่องเลยที่อาเปียกทั้งเล่นทั้งกำกับ
ก็คือคุณโออัครพลอัครเสรณี และก็คุณอ้อมพิยดาจุฑารัตนกุล

คุณอ้อมนี่อย่างที่เรารู้อ้อมพิยดาเรารู้จักกันอยู่แล้ว
นี่แน่นอนทั้งเป็นทั้งนางเอกเป็นทั้งผู้จัดนะคะ

คุณเปี๊ยกพิสารนะคะได้รับรางวัลพระราชทานสุรัสวดี
เป็นนักแสดงประกอบชายยอดเยี่ยมพ่อปลาไหลแม่พังพร

เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมพิศวาสซาตานเมื่อ สองพันห้า
รางวัลโทรทัศน์ทองคำชายยอดเยี่ยมนะคะ

แล้วก็มีผลมีผลงานสร้างชื่ออย่างที่บอกไปแล้วนะคะ

เมื่อที่ผู้สื่อข่าวนั้นก็ไปสอบถามมานะคะ
ช่วงเย็นอาเปี๊ยกบอกว่าปวดหลังพยาบาล
ก็พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน
คุณหมอตรวจอาการแล้วก็จัดยาแก้ปวดให้
ก็เลยเรียกรถพยาบาลแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลที่อาเปียก
นั้นเคยรักษาอยู่เคยผ่าตัดหัวใจ
ก็คือโรงพยาบาลเซ็นหลุยนั่นเองครับ
ก็ไปเอ็กซเรย์กระดูกสันหลังอย่างละเอียดก็ไม่พบอะไร
แล้วก็เพื่อนลูกเนี่ยก็บอกว่าจะเอายังไงดี
จะอยู่เฝ้าอาเปี๊ยกเขาบอกไม่ต้องไม่เป็นอะไรเนี่ยนะคะ
แต่ระหว่างนั้นก็ยังบ่นปวดหลังอยู่
จนกระทั่งห้าทุ่มกว่าๆก็บอกจะปิดไฟนอนละ

ภรรยากับลูกก็เลยตามหมอมาดูปรากฏว่าเกิดอาการช็อก
แล้วก็ปั๊มหัวใจอยู่นานถึงสามชั่วโมง
ปั๊มตั้งแต่ห้าทุ่มนะคะตั้งแต่ปิดไฟนอนนั่นแหละนะคะ
จนถึงตีสองกว่าก็ช่วยเหลืออย่างสุดกำลังความสามารถแล้ว
แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตของอาเปียกไว้ได้ค่ะ
ส่วนพิธีศพนะคะอ้อมพิยดาก็โพสต์ในไอจีนะคะ
ยกมือไหว้ทุกคนนะฮะ
แล้วก็บอกว่ากำหนดการงานศพคุณพ่อคุณพ่อเปียกพิสารอัครเสรณีเนี่ย
ศาลากลางน้ำวัดเทพศิรินทราวาส
วันนี้นะคะวันที่สี่ธันวาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพิธีรดน้ำศพ สิบเก้านาฬิกา
สวดอภิธรรมศพวันที่ห้าธันวาเนี่ยงดนะคะ
ก็ไปสวดอีกทีคือ หกถึงสิบเอ็ด ธันวาคม เวลา สิบเก้านาฬิกานั้น
จะมีการสวดอภิษฐรรมศพทุกคืนเลยค่ะ
เพิ่งเจอคุณอ้อมเมื่อวันเสาร์ คุณอ้ อ่าคุณ อ้อว่า
จริงแล้วตอนนี้เราเห็นคุณอ้อมมาทำละครเรื่องด้าย แดง เป็น เป็นผู้
ซึ่งละครเรื่องด้ายแดงจริงๆแล้วอะเป็นพ่อเขานั่นแหละเสนอเอาไว้
แล้วที่จริงพ่อก็คือคุณพิสารเนี่ยจะต้องเป็นคนทำละครเป็นจัดเรื่องนี้
ปรากฏว่าคุณเปี๊ยกพิสารเนี่ยก็ไม่สบายซะก่อน
คุณอ้อมก็เลยต้องมาเป็นผู้จัดโดยออโตเมติกไปเลย

เมื่อตอนเย็นเนี่ยนะคะก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่ไปเยอะที่นะคะผู้หลักผู้ใหญ่

ก็มีตอนนี้คนก็ส่งส่งไปเยอะเลย
ส่งไปก่อนเพราะว่าค่อนข้างกระทันหันนะ
เพราะอาเปี๊ยกเนี่ยก็ไม่ได้ล้มป่วย
ก็เพิ่งไปรับรางวัลโทรทัศน์สีขาวมาหยกเลย
เมื่อวันเสาร์ก็ยัง รู้เรื่อง แล้วก็พูดจากับคนที่ ไปพบอ่าสนุกสนาน ดีเลย เป็นอ่าเป็นปกติ เลย
ซึ่งคุณอ้อมเองเนี่ยตอนนี้ต้องยอมรับอย่างนึงว่า

ตลอดระยะเวลาทั้งเสาร์อาทิตย์จันทร์สามวันที่ผ่านมา
คุณอ้อมจะต้องไปกลับไปกลับไปกลับเนื่องจากถ่ายละครทะเลลิสยาอยู่อย่างนี้
ก็ไม่ได้มีอะไรก็ตั้งทุกคนพยายามถามเออพ่อเป็นไง
คุณอ้อมก็โอ เค พ่อโอเคเพราะพ่ออยู่บ้านพ่อไม่ ได้อยู่โรงพยาบาล ใช อื่ มค่ะ
แต่ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้รู้สึกว่าจะกระทันหันสุด
ปวดหลังนี่แหละแล้วก็ ลุกลามไปเลย
จนกระทั่งถึงขั้นหายใจไม่ออกเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ก็มีโพสต์ของคุณคนที่เคยทำงานกับอา
แล้วก็ประทับใจเนี่ยหลายคนอย่างป้าแจ๋วยุทธนา
คุณหนุ่มอรรถพร ศรรามเทพิทักษ์แล้วก็น้องจ๋ายศินี
ก็คือไปลองอ่านกันดูทุกคนจะประทับใจในตัวของ

ซึ่งทุกคนจะคิดว่าอาเปี๊ยกเป็นคนดุต้องเรียก
ไม่ เลย ไม่เลยดุ แต่เขาบอกว่าความจริงแล้วคุณเปี๊ยกพี่สารได้แต่คำว่าดุ
แต่จริงแล้ว หน้าดุผู้กำกับ ซาดิ สจากผลงานใจดีใช่ไหมคะ
แต่ว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์มากแล้วก็ คืออยู่ใกล้แล้วหลงอะ
เพราะว่าอาเป็นคนพูดเพราะแล้วก็เสียงเพราะมาก
แล้วเป็นผู้กำกับที่ที่ไม่ได้กระชกโฮกห้างแต่ว่างานเป็นอย่างนั้น
เป็นดุที่ที่ฉันจำได้คือไฟรักอสูรเนี่ยสุดๆเลย
ตั้งแต่เป็นตอนเป็นหนังแล้วก็มาเป็นละคร
ตอนเป็นหนังเนี่ยอาเปียกเล่นเอง กับคุณกับคุณนาฏยาแดงบุหงา อืม
พอเป็นละครให้คุณพงพัฒน์แล้วก็คุณนาฏยากลับมาเล่นอีก

ค่ะ มีลูกสี่คน มี มีลูกสี่คน
คือโอกับอ้อม ถูกต้อง ไหมฮะ อ๋อ อ้อ ค่ะ

ทุกคนก็มีฮะมามีให้เนี่ยนะฮะ
ก็มีความสุขเนี่ยหลานก็วันพ่อก็ไปล้างเท้านะ
ยา นาวา เออคือคือเราดูภาพช่วงหลังเนี่ยอาเปียกก็มีความสุขกับการ ใช่ไหมคุณปู่เนาะ
คือไม่ทำงานแล้วเพราะว่าเป็นหัวใจ
ก็เลยมีความสุขกับการที่ ลูกหลานไปห้อมล้อมเลี้ยงหลาน

ที่คุณอ้อมมาเป็นผู้จัดก็คือทำต่อจากพ่อ

เนื่องจากว่าพ่อเนี่ยเสนอเอาไว้แล้วผ่าน

ตอนคุณอ้อมทำละครเรื่องแรกอาเปี๊ยกก็กำกับให้

ใช่ ใช่ครับมีคุณอ้อมเป็นผู้ช่วย
ไปอีกหนึ่งข่าววันนี้นะครับ
ก็ เชอปาง
ต้องยอมรับว่าปีนี้เป็นปีฮอตของนางเหลือเกิน

ในข้อหาเอาผิดเพจตัดต่อภาพส่ออนาจาร
ทำให้เกิดเข้าใจผิดแล้วก็ความเสียหาย

แล้วก็หลักฐานแจ้งความกับตำรวจปราบปราม

น่าจะเริ่มคุ้นกันมากๆแล้วเนี่ยปอทนะฮะ เพื่อเอาผิดแฟนเพจ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ที่มีการที่หลังจากมีเพจดังกล่าวเนี่ยนำภาพชายพังไปตัดต่อตัดต่อเก่งจริงๆเป็นเชิงรามกโดย อืม
เพิ่มอุปกรณ์อุปกรณ์ อุปกรณ์ที่
เรื่องเพศเนี่ยอยู่ทางด้านหลังรูปภาพ
จนทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กระแส

มีแฟนมีข่าวเสียจะต้องเป็นไอดอลให้กับเด็กรุ่นใหม่
ใครทำ ผิดจะต้องโดนปรับเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ถ่ายรูป

เชอปรางเขาบอกว่าเขาได้ปรึกษากับทางต้นสังกัด
เห็นตรงกันว่าเขาต้องการปกป้องสิทธิ
เนื่องจากก่อนหน้านี้ตนเองเคยถูกตัดต่อภาพมาแล้วเนี่ย
เอาตรง ๆ หลายครั้งนะครับ อืม
เกรงว่าเกิดผลกระทบในวงกว้าง
วันนี้จึงนำภาพนะฮะหลักฐานที่บันทึกได้จากเว็บแฟนเพจเนี่ย

การกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรม
ทางเทคโนโลยีหรือปอทที่เราพูดเนี่ยนะครับ สั้นๆ
ส่วนสมาชิกคนอื่นในภายในวงที่ถูกตัดต่อภาพ
บางรายยังเป็นเยาวชนอยู่เลย

ก็ต้องหารือกันว่าเฮ้ยบริษัทต้นสังกัดเนี่ย

เพราะบางทีเด็กเกินแล้วมันมาเจออย่างนี้

อะพี่ สิบ สามสิบสี่ ค่ะเด็ก มาก

วันนี้คุณออกมาปกป้องสิทธิ์ของคุณเถอะ

คนที่ตัดต่อภาพหรือการกระทำส่อ
ถึงจิตสำนึกของตัวเขาเอง
เบื้องต้นเนี่ยอย่างแรกไม่ใช่ส่งไปปุ๊บ

มันไปจับโจรทาง คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย เนี่ย คอมพิวเตอร์
เขาบอกเบื้องต้นเนี่ยตำรวจอยู่ในต้องรวบรวมพยานหลักฐานก่อน

ซึ่งมีเข้าข่ายความผิดมาตราที่ สิบหก
คือเอาจริงว่าบางคนถามว่า โทษที่สูงสุดเนี่ย
เขาทำโทษไปขนาดไหนจำคุกสามปี

ส่วนผู้ที่มีการแชร์คือการไปแชร์ต่อเนี่ย
หรือไปตัดต่อเนี่ยถือว่ามีความผิดมาตราที่สิบสี่
ในระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมีข้อหาหมิ่นประมาท
โดน อีก โดนไหมก็มันก็ไม่ได้รุนแรงแต่หมิ่นประมาทมันก็เล็ก
แต่ด้วยความว่ากฎหมายพวกนี้มันเป็นกฎหมายใหม่สุด
เลยอะ ที่ ฮะ ค่ะเพราะว่าตอนนี้ มันเยอะเนาะ
แต่ก็ยังที่บอกว่าวันนี้เชอปางเขาออกมา
เนื่องจากมันมีหนึ่งเกี่ยวกับสินค้า
เหมือนแพนเค้กเขาก็มีการฟ้องร้องอะไรอย่างนี้กันบ่อย อ่าอืม
เขาทำ คือเป็นรูปของเขา อุ้ยตาย
แคปมาลงอีกทีนึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

ใช่พอมีปุ๊บก็เข้าไปกดดูตอนนั้นที่ยังไม่ปิด
อืม พูดไม่ดีพูด แต่ก็มีทั้งแบบอย่างที่บอกว่าแฟนคลับบีเชอปางเนี่ยยิ่งแปลกพี่ ผู้หญิงประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์
ใช่ผู้ชาย เยอะฮะ ปกติ เนี่ย เราจะเห็นแฟนคลับดาราเนี่ย น่าจะเป็น ผู้ชายทุกคน เลย
จะต้องเป็นผู้หญิงสักแปดสิบผู้ชายสักสิบกระเทยสักสิบห้ายี่สิบ แต่อันเนี้ย ผู้ชาย เกือบเก้า ค่ะโอตาผู้ชายหมด แต่ บี เอ็นเค
ที่ไปออกกิ๊กดูอะโอ้โห มีแต่ ผู้ชาย ไม่เห็นผู้หญิงนั่งเลยในห้องส่งฮะ แต่ผู้ชายเยอะอืม
ก็ใช่ไง นั่นแหละ อืม นะ
มาอีกหนึ่งข่าวค่ะก็โลงบรรจุศพของอดีตประธานาธิบดีบุช
ก็ถูกนำไปตั้งที่อาคารรัฐสภาสหรัฐแล้ว
เมื่อวานนี้วันที่ สาม ธันวาคมค่ะ จากกรณีที่นายบุช
ประธานาธิบดีของสหรัฐคนที่ สี่สิบเอ็ด ถึงแก่อสัญกรรมอย่างสงบด้วยวัย เก้าสิบสี่ ปีค่ะ
เมื่อค่ำวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
โดยสำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานบอกว่า
บุตรชายที่เป็นอดีตประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สี่สิบสาม
เดินทางมาถึงยังฐานทัพอากาศแอนดรูรัฐแมริแลนด์

ก่อนจะมีขบวนรถเคลื่อนศพนะคะ
โดยจะมีพิธีเคลื่อนลงศพมาตั้งไว้ที่อาคารรัฐสภา
เพื่อจะเปิดให้ประชาชนนั้นเข้ามาแสดงความเคารพเป็นเวลาสามวันค่ะ
ตั้งแต่คืนวันที่สามที่ผ่านมาจนถึงเช้าวันที่ห้าธันวาคมตามเวลาท้องถิ่น
ทั้งนี้ทางสหรัฐก็ประกาศให้วันพุธที่ ห้า ธันวาคมนั้นเป็นวันหยุดของหน่วยงานรัฐบาล
จากนั้นพิธีฝังศพก็จะมีขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ หก ธันวาคม
ซึ่งตามสถานที่ราชการต่างก็มีการลดทง
รายงานบอกว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐ
และนางเมลาเนียทรัมป์สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งภริยาก็เดินทางเงียบๆมาเคารพศพ
เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันจันทร์ที่ สาม ธันวาคมตามเวลาท้องถิ่นค่ะ
ก็อยู่ในความโศกเศร้าเสียใจต่อการจากไปของผู้เป็นบิดา
ก็เดินทางมาร่วมในพิธีนำโลงบรรจุศพตั้งไว้ที่อาคารรัฐสภาด้วยนั่นเองค่ะ
ที่จริงแล้วครอบครัวนี้เป็นนักการเมืองหลายต่อหลายคนเลยจริง

แล้วก็ได้มีโอกาสเดินทางมาประเทศไทยบ่อยด้วยนะฮะ
เราจำภาพตอนที่เขามาตอนซึนามิ ตอนที่เกิดซึนามิ ใช่
ตอนที่เกิดสึนามิประเทศไทยเขามานะฮะเขาลงไปที่ภูเก็ตด้วย
ตอนนั้นถ้าสมมุติใครจำจำภาพนั้นได้เขาเขาก็มากันที่เมืองไทย
แล้วก็เป็นตระกูลที่มี ประธานาธิบดีถึงสองมีพ่อกับลูก
คน สองคน คนที่สี่สิบเอ็ดกับคนที่สี่สิบสามติดติดกันเลยทีเดียว พ่อลูก
ลอร่าบูชนี่ก็ยังตอนนั้นยังเป็นผู้เข้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอยู่เลย ค่ะ

เป็นภรรยาค่ะลอร่าบุชภรรยาสมาชิกในตระกูลบุชนี่แหละ นะฮะ
หลายคนร่วมแสดงความเสียใจ กับคุณพิสารกันเยอะพอสมควร ค่ะ ค่ะ
มันแปลกจนแบบบางทีเนี่ยผู้ชายที่เขาซักเสื้อผ้าให้กับผู้
หรือภรรยาเขายืนงงว่าเขาซักไปแล้วเขาควรจะทำยังไงกับเสื้อตัว
ไม่รู้ว่าจะตั้งขึ้นมายังไงให้เป็นทรง
เดี๋ยวเรากลับมาดูว่าเมื่อผู้ชายจะต้องโอเคละอาจจะสวีทกันมากขนาดไหน

วันดีคืนดีอยากจะซักผ้าให้แฟนอะไรจะเกิดขึ้น

ทุกวันนี้เสื้อบางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาออกแบบกันยังไง
หรือเสื้อบางอย่างเนี่ยมันปิดแค่ตรงไหนบ้าง
ของสวยๆงามงามๆเนี่ยเป็นของคู่กับสาวๆคุณ
ยิ่งเป็นเสื้อผ้าหน้าผมเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับสาวๆเนี่ย
เพราะว่าคนเรายังคิดว่าไก่งามเพราะขน
คนงามเพราะแต่ง เข็ม
พ่อเข็มด้วยเนาะ พี่เหมียวเป็นพ่อเข็มไปแล้ว

หลายคนเนี่ยบอกเฮ้ยมันการเข้าถึงแฟชั่นการแต่งตัวมันยากเหลือเกิน
คุณไปดูผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งฮะ
ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความระบายความอัดอั้นตันใจ
ผมมีเรื่องอยากจะฝากคุณผู้หญิงครับ
เรื่องนี้ต้องระบายจริงๆ มันอึดอัดมานาน โอ้ ฮะ
อยู่ด้วยต้องเห็นใจกันนะครับ
แฟนผมเป็นคนชอบซื้อเสื้อผ้าผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
ก็เข้าใจอยู่ว่ามันเป็นภาพรักสิ่งที่คุณชอบ
แต่การที่คุณเอาเสื้อผ้าโดยไม่คิดถึงคนข้าง
ผมว่ามันไม่แฟร์ นางโกรธนะฮะ ทำไม

แฟชั่นมันออกมาเรื่อยผมก็เข้าใจ
แต่ผมขอเถอะคุณจะซื้อผมไม่ว่า
ปกติมีแต่แฟนเนี่ยเขาจะบ่นเรื่องว่าทำไมซื้อเสื้อผ้าเยอะจัง
ผู้ชายคนนี้ไม่ว่าเรื่องที่ภรรยาตัวเอง

แต่ผมขอให้คิดคิดเยอะๆอย่างน้อยคุณก็ควรจะคิดว่ามันตากยังไง
ประเด็นคือไม่รู้ว่าจะเอาผ้าเนี่ยตากยังไง
แล้วก็มีอีห่านด้วยนะฮะกูหมุนจนวินหมดแล้วนะ
ที่หลังมึงจะซื้อเนี่ยมึงขอวิธีตากเข้ามาด้วย
อย่าขอมาแต่วิธีการซักอย่างเดียว
ไม่รู้เนี่ยจะตากยังไงกูเหลืออดแล้ว
กูหมุนจนผ้าตัวอื่นเนี่ยแห้งหมดแล้ว
แล้วก็มีแฮชแท็กด้วยนะเสียงจากผู้ใช้แรงงาน
มีแฮชแท็กอีกเสียงจากผู้ชาย
ผู้มีเมียเป็นคนใช้แล้วกูเป็นคนทำ
แฮชแท็กอีกเรื่องนี้ต้องถึงประวิตรอีกด้วยนะฮะ
แล้วก็มีการขออนุญาตเจ้าของภาพเนี่ย
ผมเหลืออดแล้วครับ

สุดท้ายจริงคือแฟนเขาไม่ใช่คนในรูปนี้
อันนี้อันนี้ คือหมายถึง เสื้อแบบ นี้เหมือนกันอะไรอย่าง นี้มั้ ใช่แต่ใส่เสื้อแบบ เดียว นะฮะ
แต่ไงคุณเชื่อไหมแค่โพสต์ออกไป
เป็นประเด็นแค่ผู้ชายระบาย
คนแชร์แล้วก็ตลกกันต่อ
แบบว่าผู้ใช้ทุกคนแบบเออว่ะ
มี ผู้ชายที่ซักเสื้อให้ผู้หญิงจริงๆเหรอวะเคยมีปัญหานี้
ดูอะ แต่ก็ดูเขาก็โพสเขาก็น่ารักของเขา

ดังนั้นเวลาจะแขวนไม่รู้จะเกี่ยวทางไหน

แต่เดี๋ยวนี้นี่คนนี้ มีอยู่คนหนึ่งซื้อมาเหมือนกันครับ ชุดเมื่อกี้ นี้นะ
ตัวนางยังหาทางใส่เองยังไม่ได้เลยครับ
ไม่ต้องของตัวเองไปซื้อของบาลองมา
เป็นยังไงพี่ แล้วมันเป็น เสื้อมันเป็นเสื้อสองสามตัวอยู่ในตัวเดียว

เพราะว่าไม่รู้ตอน ใส่จะใส่ ยังไง เพราะไม่รู้ กูจะยัดหัวตรงไหนค่ะ
ยัดไปมันก็แบบตอนเวลาจริงๆแล้วยิ่งอย่างนี้มันจะต้องใส่

อันนั้น ยากสุด เลย ต้องมี ต้อง มีวิธี ใส่จริงนะกอมอะ ไม่ของ โอ้โหพี่ทุกวันนี้ เสื้อ เสื้อ ออกแบบ

แต่อันเนี้ย เสื้อ ตัวเนี้ย หืมคือนางหยิบขึ้นมาแล้วก็มัน คืออะไรตรงไหน
ข้างเดียวอย่างนี้เวลาแขวนแขวนยากอยู่แล้วอันนี้
แล้วตอน แต่ข้างล่างเนี่ยไม่มีที่เกี่ยวอีกไปกันใหญ่เลยไม่รู้จะแขวนยังไง
ต้องพาดค่ะพาดแล้วเอาหนีบเอา อืมจริง เหรอแต่อย่างเงี้ย
ทุกวันนี้คุณนี่ว่าแปลกจริงแล้วมันมีแปลกกว่านี้อีกเยอะ
นี้เยอะ นี่เขาเขาใส่อย่างนี้ไปเที่ยวกันจริงดิ ตอนนี้เขาขายอย่างนี้กันเยอะเลย
ไปเที่ยวไหนกันอะแบบนี้ ไปเที่ยวทะเลไปไหนก็ไป
บางคนหนูก็เห็นเขาออกไปข้างนอกกันแบบนี้ไหมพี่ สยามเงี้ยหรอ

ทุกวันนี้มันเกินสายเดี่ยวแล้วพี่ ใช่มีปาดข้าง มีแขน
แต่อีกข้างนึงไม่มีแขน แขนเดียวอะไรแบบนี้
นี่ยังไม่แปลก อันนี้ยังไม่แปลก อย่าไปวัดแล้วกัน
ไม่ แปลก แต่ว่า เวลาแขวนอาจจะแขวนไม่ได้ไง มันมี แปลกกว่านี้อีก
อันเนี้ยนะ ในฐานะผู้ชายคงจะคือถอดออกมาแล้วแปลกแน่มันคงเป็นกอง
กองอะขยุ่มขยุ่ม ไม่รู้จะแขวนยังไง
หนูว่าอันนี้มันแขวนไม่ได้จริงพี่ นอกจากเกี่ยวไอ้ตัวที่มันมี
เธอดูมือผู้ชายที่ถือสิ ผู้ชายคงงงว่าแขวนยัง
นี้เขาเอ็นดูน่ารัก เอามาระบายนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่น่ารักอะค่ะ นี่
เอ้าวันนี้ค่ะวันที่สี่ธันวาคมถือว่าเป็นวันสิ่งแวดล้อมไทยนะคะ
คุณผู้ชม ในปีนี้เองทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ได้ลงนามเลยนะคะ
ร่วมมือกันระหว่างผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า ซูเปอร์มาร์เก็ต
แล้วก็ร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศเลย จัดแคมเปญค่ะรณรงค์งดใช้บริการถุงพลาสติก
ถุงหูหิ้วนะคะโดยจะให้เป็นถุงกระดาษแทนซึ่งก็จะเริ่มต้นพร้อมกันในวันนี้
นอกจากนี้ค่ะแต่ละห้างก็จัดแคมเปญกระตุ้นการใช้ถุงผ้า
โดยให้ประชาชนเนี่ยนำถุงผ้าที่มีมากเกินจำนวนบางคนถุงผ้าที่บ้านล้นมาก เลยอะ ใช่
ก็มาบริจาคกันได้ค่ะ มาบริจาคได้นะจุดรับบริจาคในห้างร้านที่ร่วมโครงการด้วยนะคะ ที่ไหน อ่า
ขณะที่ทางโรงพยาบาลของรัฐเองก็มีการนำร่องไปก่อนหน้านี้แล้ว
โดยการที่ให้ผู้ป่วยหรือว่าญาติของผู้ป่วยเนี่ยใช้ถุงผ้าสำหรับใส่ยา
แทนการใช้ถุงพลาสติกเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว
นอกจากนี้ค่ะจากรายงานสถานการณ์ของขยะมูลฝอยชุมชนของประเทศไทยปี สองพันห้าร้อย
บอกว่าปริมาณการเกิดขยะรวมกันทั้งประเทศกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านตันต่อปีนะคะ
ก็เทียบเท่ากับตึกใบหยกสองตึก ตึกใบหยกเนี่ยเป็นแบบสองตึกร้อยสี่สิบตึกนะคะ อุ้ยไว้
หมายถึงสองตึกประโยชน์ตอนนี้เป็นคู่ถูกไหมคะ เป็น สอง ตึกนี้นะ ใช่ สองตึก เนี้ย สี่สิบคู่
จำนวนรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบตึก คิดเป็นประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ ตันต่อวันค่ะ โอ้โห เจ็ดสิบคู่
ต่อ วัน โดย ต่อวันนะคะเฉลี่ยเป็นปริมาณขยะ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ กิโลกรัมต่อคนต่อวัน
เป็นกิโลเลยอะ เราทิ้งขยะวันละเป็นกิโล
เป็นกิโลค่ะและยังไม่รวมขยะตกค้างสะสมที่เพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี
ไม่ต่ำกว่าปีละสิบล้านตัน
คือขยะที่ย่อยสลายได้คิดเป็นร้อยละหกสิบสี่จากขยะทั้งหมด
ส่วนใหญ่ก็มาจากอาหารเหลือทิ้งนี่แหละค่ะสองก็ใช่
หากมีการแยกขยะอย่างถูกต้องแล้วก็ทำความสะอาดก่อนทิ้ง
คิดเป็นสัดส่วนร้อยละสามสิบของขยะนะคะ
เป็นขยะทั่วไปที่ย่อยสลายตามธรรมชาติได้ยาก
ต้อง นำไป กำจัดนะคะ ก็อาทิแบบกล่องโฟม ถุงพลาสติก นี่แหละเยอะสุด
คิดเป็นร้อยละสามของขยะทั้งหมด
แล้วก็สุดท้ายค่ะขยะอันตรายเช่นหลอดไฟหลอดยาถ่านไฟฉาย
ยาฆ่าแมลงอุปกรณ์ที่ใส่ต่างพวกกระป๋องสี
หรือว่าขยะจากภาคการเกษตรและก็อุตสาหกรรม

วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหนึ่งที่เราก็มาเริ่มกันนะคะ
รณรงค์เนาะ ถ้าจะเอาถุงพลาสติกขายแพงไปเลย
อ้าวก่อนจะก่อนจะไปพักนะคะนี่ไปดู

สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาแฟนๆข่าวใส่ไข่ออกมาเที่ยวข้างนอกกันบ้างนะคะ
ที่ชั้น สอง สยามพารากอนนะคะ บอกเลยว่าวันนี้มองไปทางไหนก็เหมือนอยู่ในโลกแห่งจินตนาการ
เหมือนข้างหลังนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในว่าข้างในมีอะไรบ้างมาเลย
ดูสิคะว่านี่เรามีช่องอยู่ประมาณร้อยกว่าช่องด้วยกัน แล้วดูสีสันนะ
โอ้บอกเลยน่ารักมากๆ มีหลากหลายสีด้วยนะคะ ตอนนี้รู้สึกเลยเหมือนกับว่าตัวเอง
ย้อนกลับไปสมัยวัยเด็ก แล้วก็ได้มาท่องโลกจินตนาการกับเลโก้อะไรแบบนั้นเลยล่ะค่ะ
ขออนุญาต นี่เขามีไซส์ให้เราเลือกป๋องใหญ่กันเลยทีเดียว แล้วก็เลือกอย่างนี้เลยนะคะ ใส่ไปเลย
สิคะน่ารักมากๆ ตรงนี้เป็นไฮไลท์สุดพิเศษเลยล่ะค่ะ เป็นกำแพงโมเสกโลโก้รูปพระบรมราชวังขนาดยักษ์
ต้องใช้ตัวต่อถึง หนึ่งแสนสามพัน ชิ้น สร้างสรรค์ผลงานโดยนิโคลัสฟูนะคะ นักต่อเลโก้มืออาชีพคนแรกในเอเชียด้วย
ตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาเปิดงานแล้วนะคะ ซึ่งงานนี้เนี่ยมีคณะผู้บริหารมาร่วมเปิดงานพร้อมกับตัดริบบิ้นด้วยล่ะค่ะ
ไปเร็ว ไปช้อปปิ้งก่อนดีกว่าวันนี้
ซีฟที่แบบหายากที่นั่นเขา มีหมดเลยอืม

เดินขึ้นไปบันไดเลื่อนตรงกลางเดินขึ้นไปก็ถึงเลยค่ะ

เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ละใกล้ละใกล้จะกลับแล้ว
ใกล้จะมาแล้วนะ ชุดชนเผ่าไปเดินอยู่ลาสเวกัส

ก็ไม่ได้จะอิจฉาอะไรแค่จะเล่าให้ฟัง

แล้ว เนี่ย เรามา ดูซิว่านางจะหยุดทำไหม

แล้วเขาจะเอาเธอไปเล่นไง เขา เออแล้ว พี่ไปเล่น ไหมอะ โอ้ยพี่ใครจะไปเล่น
เอาฉันไม่เล่นอะไรแล้ว นี่นะ โอ้นี่นี่นี่ ภาพภาพภาพ
ใกล้เข้าฉายวันที่ห้าธันวาคมคือพรุ่งนี้นะครับ
สำหรับโรงภาพยนตร์ไทยมหากาบเลยก็ว่าได้
ว่าเขาทำมากี่ภาคกี่ภาคคนติดตามเยอะนะ
จริงพี่เป็นหนังเรื่องเดียวที่นางทำเท่าไหร่ก็ไม่เจ๊งอะ
ล่าสุดเนี่ยหอแต๋วแตกแหกต่อไม่รอแล้วนะนางบอก อ๋อ ไม่มี
ก็มีกระแสโซเชียลเนี่ย ม้ายูนิโคยไม่ใช่ยูนิคอน มีทุกคน เดี๋ยวนะ
ยูนิโคย นางพูดแบบนี้ ตอนแรกนางจะให้คนขับรถฉันไปเล่น แต่หัวม้า เขานี่ยังไงเนี่ย ก็ใช่อะ สิ
ต้องมีอุ้ย ให้อีบิ๊กไปเล่น แล้วปรากฏว่าไม่ไป cast ให้นางนางก็เลยโกรธ จริงหรือเปล่า
คือโกติจะต้องไปเกิดไงอีแพนเค้กจะไปเกิด
ก็เลยนั่งอันนี้ไปเกิดนะ
คนก็เลยออกมาแชร์กันบอกเอ้ยทำไม รูปร่างเออยืนยืนบัง หน่อยดีละยืนบังหน่อย
แล้วก็เป็น รุ่น limited edition ที่มีแค่ประเทศไทยเท่านั้นตายแล้ วค น ก็ว่านาง
จริงแล้วรูปทรงดูคล้ายกับอวัยวะเพศชาย
วันนี้นางก็เลยมาตอบใน ไอ จี นี่นางมาตอบใน ไอ จี ว่า
เห็นกันบ้างไหมประหลัดขิกเนี่ยจะดราม่ากัน

ประหลัดขิกคือสิ่งที่คนไทยกราบไหว้ขอให้รวยรวยไม่เคย
ยูนิโคยเนี่ยนางนั่งคิดได้วันเดียวสองวันแล้วนาง สั่ง เออ แล้วก็กลายเป็นแบบชาวเน็ตก็ด่าเยอะสุดด้วย สั่งทำเลย จ้ะ ให้คนทำเลย โอ้ ทุกครั้งเขาจะต้องมีเรื่องนี้เดี๋ยวฉายก็โดนอีก โดน
อีกสิโดนด่าอีกแล้ว เนาะ เนาะ เอาของ พี่เหมียว สิ คนอวด แฟนน่ะโอ้ โหย อ่ามาดูเรื่องคน อวดแฟน สองพันสิบแปด มาอีกแล้ว เวียสุกลวัฒน์นะคะ

เป็นรูปยิ้มแล้วก็เป็นแท็กเบลล่าแคมเปญนะฮะ
ไม่ต้องติดแท็กชื่อหรอกก็รู้ว่าของชิ้นนี้ได้มาจากใคร
ว่าไม่ต้องมีแคปชั่นด้วยก็ไม่มีจริงไม่มีแคปชั่นนะคะ
รู้ว่าพี่เวีย in love มากก็เลยอยากอวดลงโซเชียล
เขารับฉายาแล้วว่าคนอวดแฟนสองพันสิบแปดเขารับ ไปแล้ว คนอวดแฟน
ส่วนกลับมาที่เบลล่าค่ะไม่น้อยหน้าค่ะ
มีภาพลงยืนถือดอกกุหลาบสีแดงหลังรถที่เปิดกระโปรงหลังขึ้นมานะฮะ
รถอะไรอะเก๋ๆมากเลยอะ
แล้วก็บอกว่าดีต่อแฟนคลับบอกดีต่อใจเป็นแบบนี้เอง

พี่เวียเขาก็ลงเบลล่าลงพี่เวียก็ เข้าไปเม้นว่างาม หลาย เวลาก็ ลงอื
ภาพนี้หลายคนโฟกัสไปที่รถที่เบลล่ายืนพิงอยู่ด้วย
เอ๊ะรถของพี่เวียหรือเปล่าแม่จะละเอียดอะไรกันขนาด

คันเดียวไหมเนี่ย คันเดียวกันน่ะนะ หรอใช่เหรอพี่
ล้ายเนอะ เป็นแบน อ๋อ คนก็เลยไป สังเกตกันไง
ดูซิก็ไปสังเกตรถเขาอีกนะ
อะ ใครไม่อิจฉาก็แล้วแต่แต่ดิฉันอิจฉา อืม
เปิดเผยจริงจัง เบลล่าก็หวาน พี่เวียเขาจริงใจนะเวลาเขาคบใคร

จักกันมานานแล้วนะหนูว่าไม่ใช่ว่าแบบนานแล้วแต่เขาไม่ได้บอกไง เขาวันดีคืนดีไง

วันดีคืนดีเวียก็ไปเจรจากับเอสุภาชัย

อย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดน้องเลย อย่าไป โถ
อย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดเบลล่าเลย
เอสุภาชัยก็ปิดประตูหนีไงคะ แต่พี่เวียก็ยังอยู่
พี่เอเหมือนเดิม อยู่ไม่ใช่หรอเวียยังอยู่ไหม อยู่แต่คงไม่ได้แล้ว
ว่าสัญญาคงหมดไปหลายสิบปีแล้วล่ะ แต่ อ๋อเห รอ
ถึงว่าทุกวัน ป๋อก็อยู่กับ ก็ดูแลกันไปอะไรอย่างเงี้ย

ช่วงหน้าคุณพีช
เรื่องที่แพทิเซียโดนแอบถ่ายใต้กระโปรง

จะให้ ติดคุก เลยสาม สิบเดือนไปเลยคนแอบ ถ่าย พี่พี เขา เอา เขาบอกว่าเขาบอกว่าไอ้เนี่ยเออ ไอ้เขา บอกโทษ น้อยไป พี่พีชเขาบอกพี่ พีชพัช ระเขาบอก อยากให้ติดคุกยาวๆ เลย

เรื่องนี้นะไปแอบถ่ายคุณแพทิเซียนะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาว่ากัน
คู่หนึ่ง ที่เป็นคู่รักแต่เรามักจะไม่ค่อยได้ยินเรื่องจากเขาคือมาริโอคู่หนึ่งค่ะ
นานๆที ล่าสุดก็คือบอกเอ้ยร้าวหรือเปล่าจันจิก็บอกว่าเปล่าค่ะ โอ้

พักหลังไม่มีภาพหวานออกมาไง
สาวจันจิก็ออกมาสัมภาษณ์แล้วว่าความสัมพันธ์ยังปกติ
มีทะเลาะกันบ้างแต่ไม่มีปัญหาใดๆเลย

พร้อมกับอวยพรวันเกิดอายุครบ สามสิบแล้ว

สามสิบนะสามสิบใช่ยังมี
วันเกิดปีนี้พี่โอมีครบทุกอย่างแล้ว
เพราะพี่โอขยันทำงานหนักไม่เคยบ่นให้ได้ยินเลย
พี่โอมีแต่คนรักมีแต่คนรักเอ็นคนเอ็นดู
เพราะพี่โอ้เป็นคนอ่อนน้อมเป็นคนดีกับทุกๆคน
งั้นขอให้พี่โอมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ

เพราะว่านานจะมีจันจิออกมา

แต่เขาบอกว่าเวลาที่สมมุติใครอยากจะดูว่า

คิ้วตาจมูกอะไรใช่ไหมรับกัน เลย คือแบบว่า
อืม แล้วว่าเหมือนกับเมื่อก่อนเขาบอกคิวมอสปฏิภาณนี่คือ

คนจีนคือเวลาที่มุดสินแสจีนเขาพูดอย่างนี้เขาบอกว่า
ถ้าดารา คนที่โงเห้ง โงเห้ง

หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็บอกเป็นเหมือนภูเขาห้าลูกอะต้องรับกัน

คุณพีชพัชระนะคะเรียกได้ว่างานนี้เนี่ยโอ้โห
ออกมาแบบไม่มีความ แบบบอกเลยว่าไม่มีการยอมแน่นอน
หลังจากกรณีที่นางเอกสาวคุณแพทิเซียกู๊ดนะคะ
ถูกหนุ่มคนนึงเนี่ยไปแอบถ่ายใต้กระโปรง
ขณะเดินทางมาร่วมงานอีเวนต์จนกลายเป็นข่าวคึกโครมขึ้นมานะคะ
โดยล่าสุดเนี่ยทางด้านของพระเอกหนุ่มคุณพีชพัชระก็ออกมาอัปเดตความคืบหน้า
คดีดังกล่าวบอกว่าหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์มาจนถึงวันนี้
สภาพจิตใจของคุณแพทิเซียเป็นยังไงบ้าง
บอกว่าสภาพจิตใจของแพทย์ตอนนี้ก็ปกติดีครับ
ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงเขาก็ยังใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิม
ส่วนเรื่องคดีเนี่ยจริงก็ยังไม่จบหรอก
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางเราเองก็รออยู่เหมือนกัน
คือรอผู้เสียหายเพิ่มเติมเนื่องจากว่าเขาได้มีการประกันตัวไปแล้ว
แสดงว่าเคสนี้ของแฟนเราเนี่ยยังไม่ได้เป็นคดีความ

บอกเออมันก็อยู่ระหว่างรอสารด้วยครับ
แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะต้องหาผู้เสียหายเพิ่ม
แล้วก็ผลักดันเรื่องนี้ไปให้ถึงที่สุด
คือทำโทษเนี่ยมันต้องหนักกว่าเดิม
ไม่อยากให้เป็นคดีเคสที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
เพราะว่าเอาจริงนะผมรู้สึกว่าทุกวันนี้เนี่ยมันมีเรื่องแบบนี้เยอะมาก
และอย่างที่ทราบกฎหมายประเทศเราก็เบามาก
ถูก แค่ปรับเอ่ ง เอ ปรับ แคหนึ่งหมื่นบาท
ซึ่งพอเขาจ่ายเสร็จเขาก็ทำต่อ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
ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราสามารถผลักดันเรื่องนี้ไปได้เรื่อย

มันก็จะทำให้โทษเนี่ยรุนแรงขึ้นได้ด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนี้ ผมก็กำลังรวบรวมจำนวนผู้เสียหายอย่างที่ได้บอกเอาไว้จริง
และผมคิดว่าเคสนี้เนี่ยมีผู้เสียหายอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า สามสิบ รายนะครับ

ผมคิดว่าถ้าเราดำเนินเรื่องให้ถึงที่สุด
โทษมันจะคูณตามจำนวนผู้เสียหายไปด้วย อ๋อ
จากที่แบบว่าต้องติดคุกหนึ่งเดือนก็อาจจะกลายเป็นสามสิบเดือนอะไรประมาณนั้น

ได้มีโอกาสเจอกับผู้ต้องหาที่มาแอบถ่ายแฟนเราบ้างหรือยัง

คุณพีชบอกว่าผมไม่ได้พูดอะไรมากครับ
เพราะว่าคำพูดเนี่ยมันสามารถนำไปใช้ในศาลได้ อื
ผมเลยแค่บอกว่าจะดำเนินคดีและไม่ได้ต่อว่าอะไรทั้งนั้น
ปล่อยไปตามกฎหมายให้เป็นตัวจัดการดีกว่า นั่น

คืนนี้ดูมูไนท์เถอะ เหมือนดูหนังเลย มีใครมาใครมา

เป็นแขกรับเชิญที่ฉันถามว่าแล้วทุกวันนี้

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยก็มีผีผู้หญิงเนี่ยมาขออยู่ด้วย
ปรากฏผีคนนี้เคยเป็น

โทรศัพท์ไปด่าเมียใหม่อย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปยังไงด่ายังไง โทรศัพท์คุณต้องไปดูถึงบอกว่าวันนี้
คุณจะต้องดูมูไนท์เขาก็บอกเริ่มละลานเขามากขึ้นมากสิ่งที่เขาทำได้คือเขาต้องหาอาจารย์มาปราบ
ปราบไปปราบมาเขาบอกว่าให้เอาง่ามสามง่ามไว้ไว้หน้าบ้าน
ปรากฏบ้านซ่อมช่างก็ต้องเอาง่ามลงผีก็เลยมา standby อยู่ในบ้านเลยค่ะ ทุกวันนี้ รออยู่
ผีก็เลยเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวไปเลย
เข้ามา คุณต้องฟังเขาเรื่องของเขาเนี่ยเป็นคนจากทางบ้านที่แบบฉันนั่งฟังเองใช่ไหม
มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอสี่ทุ่มสิบนาทียิ่งกว่าดูหนังอีก
เปิดไว้เนี่ยสิบก็ได้เปิดไปเถอะ สี่ทุ่มยี่สิบกลับมาเจอกัน